ต้องให้กำลังใจกันนิดนึงน้าหมูเนาะเป็นไง บ้างคะพี่ ค่ะ
หมู่พงเทพกระโดนชำนาญนั่นเองค่ะต้องเลื่อนคอนเสิร์ตการขึ้นเวทีออกไป
หลายคนก็อ้าวตกลงเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า
ก็ถามถ่ายกันไปเป็นเรื่องราวของสุขภาพค่ะ
แฟนเพลงน้าหมูตกออกตกใจกันใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวก็มีการโพสต์ขอโทษเจ้าภาพค่ะ
ที่ต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ตออกไปก่อน
เหตุผลเพราะว่าน้าหมูเนี่ยกำลังป่วยอยู่อาการค่ะน่าตกใจอยู่เหมือนกัน
ประสาททางซี่ขวาไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรนะครับ
มาตั้งแต่วันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่าคงต้องขอเวลากันสักเฮือกใหญ่หน่อยนะฮะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่คุณไก่ผู้จัดการวงคาราบาลค่ะ
ผู้จัดการก็ให้ข้อมูลกับเราว่าน้าหมูเนี่ย ขออภัยค่ะ
ทำงานหนักและพักผ่อนน้อยนะคะก็เลยไปพบแพทย์
ปรากฏว่าเป็นเส้นเลือดใต้ท้ายทอยตีบค่ะ
ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสี่วันยาวไปนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นทางแพทย์เองก็อนุญาตให้กลับบ้านไปดูแลตัวเอง
ตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่บ้านที่ปากช่องนะฮะก็ต้องพักฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูร่างกายอีกนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำงานหนักมาทั้งชีวิตไงแล้วก็ไม่งั้นก็ต้องยกเลิกงานกันไปยาว
เห็นว่ายาวไปถึงสิ้นเดือนนี้ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะยืนยันว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ
น้าหมูบอกเลยตอนนี้กำลังใจดีมากค่ะส่วนอาการที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งที่น้าหมูเคยเป็นมาอย่างแน่นอนนะคะ
เอาเป็นว่ากำลังใจให้กับน้าหมูพักผ่อนแล้วก็หวังว่าร่างกายเนี่ยจะฟื้นฟูตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตได้อีกครั้งค่ะ
น้าหมูเป็นคนหนึ่งที่เวลาเล่นคอนเสิร์ตเล่นสดดีมากจริงๆนะคะ อายุก็ หกสิบหก แล้วนะคะ ก็แข็งแรงนะคะ ยังไงก็ ขอให้หายป่วยไวละกันนะคะ ใช่